คือก่อนหน้านี้ค่ะมันมีข่าวมาบอกว่าแฮคเกอร์มีการประกาศขายข้อมูลนะคะ
ส่วนบุคคลของคนไทยกว่า ห้าสิบห้า ล้านคน
หลายคนก็พยายามหาว่าข้อมูลนี้มันหลุดมาจากที่ไหน
เขาพุ่งเป้ากันไปที่ หมอพร้อมค่ะ
หมอพร้อมเพราะว่าก่อนอันนี้เรามีการใช้หมอพร้อมกันถูกไหมคะ
บอกว่าทราบแล้วว่าเรื่องนี้มันมีคนพูดถึงกันจริง

ก็จะมีธนาคารของกสิกรไทยดูแลระบบ
ทดสอบเป็นเวลาหลายเดือนกว่าจะนำมาใช้ค่ะ
ซึ่งมีระบบความปลอดภัยที่เป็นมาตรฐานแล้ว

ครับว่าไงครับคุณดำฮะทำไม
เหรอครับคุณดำครับ คุณทำไมล่ะฮะ คุณเมื่อกี้เขียวว่ามีกระแสอะไรเหรอครับ ปิดก่อน
เพราะทุกคนมีหมอพร้อมถูกต้อง

ทั้งบัตรประชาชนวันเดือนปีเกิด ถูกแต่จริง เรามันจะโป๊ะนะบางทีมันก็จะโป๊ะนะ
คือจะบอกว่าระบบข้อมูลต่างของหมอพร้อมเนี่ยค่ะ
จริงแล้วมันมีราวสามสิบกว่าล้านคน

ก็คือเขาบอกว่าข้อมูลมันหลุดไปประมาณห้าสิบห้าล้านคน

ไม่คิดว่าข้อมูลเนี่ยมันน่าจะหายไปจากแอปนี้
มันจะหลุดมาจากบ่อพร้อมมันน่าจะเป็นไปไม่ได้
แล้วก็คิดว่าระบบมันมีความปลอดภัยมากนะคะ

การรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติ
ก็จะเข้ามาหารือที่กระทรวงสาธารณสุข ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
ก็คือเขาก็ต้องไปตามเช็คกันว่า

แหล่งข่าวระดับสูงมีการออกมาบอกค่ะ
บอกว่าถ้าดูจากข้อมูลอันที่หนึ่ง
คือง่ายหมอพร้อมเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลคนไทยถึง๕๕ล้านคน
อย่างที่บอกไปว่ามีเพียงสามสิบสามล้านคนเท่านั้น

ก็เยอะแต่ว่าข่าวที่มันออกมามันกลายเป็นบอกว่าห้าสิบห้าไง

แล้วจากการเอาข้อมูลที่หลุดออกไปห้าสิบห้าล้านคน
ถ้าเกิดเอามาจับคู่กับข้อมูลของหมอพร้อมเนี่ย

กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเขายืนยันนะคะ
บอกว่าข้อมูลเบื้องต้นไม่ได้มาจากหมอพร้อม

จึงมีการประเมินว่าน่าจะเป็นข่าวเก่า
ที่หน่วยงานอื่นถูกแฮ็กข้อมูลไปก่อนหน้านี้
แต่คนก็กลัวแล้วไงพี่ กลัวสิ

คือแต่ว่าของพี่เนี่ยจะเป็น
เหมือนแบบโหลดไอ้เจ้าแอปที่มันมีบัตรประชาชนอะ

เข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นแบบประชาชนแบบ

แล้วก็จะมีผลการฉีดวัคซีนมีอะไรขึ้นมาให้หมดเลย

ทุกวันนี้แฮกได้หมดเนอะ อันนี้อันนี้อันนี้

ก็ทาง รัฐมนตรีประจำสาธารณสุขบอกแบบนั้นว่า

ที่เขาพูดไปแฮ็กไปมีห้าสิบกว่าล้าน
แล้วเขาก็มีการอธิบายเรื่องของระบบหมอพร้อม
ว่ามีส่วนไหนในการที่เข้ามาดูแลระบบบ้างอะไรอย่างนี้
เคชันก็มีธนาคารกสิกรช่วยดูแลตัวของแบบว่าคราวเอง
มีบริษัทแบบว่ามหาชนเข้ามาดูแล
มีระบบความปลอดภัยมากมายอะไรอย่างนี้ ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม